พ่อตายิงลูกเขยจนบาดเจ็บค่ะ
ประเด็นก็คือพ่อตาหลอนยาเสพติดค่ะพี่อุ๋ย
พอหลอนแล้วหลอนไปหมดกังวลไปหมด

มันไม่ควันก็ตาเลยมันยังไม่ยายตำเมีย แล้วก็ยิงสวนไป เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงไหมนะคะ พันพันพื้นนะครับยังไม่ยายทำเมีย
ว่ะ ใส่ละ ไม่เอาเมียแต่เมีย

อย่ามันก็ยังมันไม่แม้แต่ได้ประกันล่ะ ก็ตามมีสมบัติตรงกับรอยไร่เลย อ๋อ แล้วแล้ว

นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ

ยิงใส่ลูกเขย นี่ก็อ้างอ้างว่าลูกเขยจะมาแย่งภรรยาตัวเอง ครับ
มาแย่งสมบัติตัวเองตอนนี้อยู่ในห้องขังนะ
ห้องขังสพบังขันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่ตำบล
บ้านลำนาวอำเภอบังขันจังหวัดนครศรีธรรมราชเก้า
โมงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายประนัดหรือในต้นอายุยี่สิบแปดลูกเขย
บาดเจ็บนะคะถูกส่งโรงพยาบาลบางขันเพราะว่าโดนยิงเขาแขนซ้ายนัดหนึ่ง
ซี่โครงซ้ายอีกนัดหนึ่ง หลังเกิดเหตุตัวพ่อตาไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านอีกหลัง
ห่างกันไปแค่สิบเมตรค่ะ แต่ยังคลุ้มคลั่งโวยวายตลอดเวลา
ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะคะ เกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าจะจับได้
จับได้ก็ต้องยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะก็เป็นหลักฐานทางคดี
ต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่าและครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
เราไปคุยกับลูกสาวของผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นภรรยาของคนเจ็บ
นางพันชนกอายุยี่สิบห้าเล่าให้ฟังว่าพ่อเสพยาเสพติดจนคลุ้มคลั่งบ่อยมาก
จนเธอสามีเธอแม่ญาติก็แยกย้ายกันไปอยู่บ้านอีกหลังนึง
ตัดปัญหาเบื้องต้นไปก่อนแต่พ่อก็ตามไปรังความ
ไปหาเรื่องสามีเธอบ่อยมาก
เมื่อวานสามีกับพ่อเธอทะเลาะกันอีก
พ่อไปแจ้งความว่าสามีเธอจะทำร้ายเอามีดพระไล่ฟัน
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แต่เธอบอกไม่จริงนะคะไม่จริง
พอเช้าที่ผ่านมาเช้าวันนี้พ่อเธอเอะอะโวยวายอีก
เดินเข้าไปในบ้านอีกเธอกับสามีก็ออกไปดูพ่อเอาปืนยิงเลยค่ะ
คือยิงออกมาจากบ้านนะคะสามนัดกระสุนเจาะเข้าแขนเข้าซี่โครงซ้ายสามีเธอ
สามีก็วิ่งล้มอยู่ในบ้านเพื่อที่จะหลบกระสุน
เธอก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มพ่อค่ะ
ว่ามันก็มีทุกวันอยู่แล้วเล็กกับเรื่องทะเลาะวิวาทเนี่ย ก็ถึงเขาก็แล้วก็นั่นในวันนี้นะมายิงถึงไม่รู้ว่ามันก็ ครับ ตึงตึง
อยู่ตะตูที่บ้านค่ะซึ่งแฟนอยู่หน้าประตู อ๋อ ซึ่งก็ยิงกี่นัดอะเนาะ หนูได้ยินได้ยินช่องนัดแต่ก็ว่าซ้ำไม่แน่ใจเพราะว่าหนูก็ตกใจ
วันนี้เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
บ้านของผู้ก่อเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวหน้าต่างหลายบ้านแตกเสียหาย
บ้านของลูกเขยที่เป็นคนเจ็บนะคะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเหมือนกัน
หน้าต่างถูกเปิดเอาไว้แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่
นักข่าวของเราก็พยายามจะเรียกคนในบ้านคุยกับคนในบ้านแต่ก็ไม่เจอใคร
ก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าเขาก็ไปเฝ้าอาการลูกเขยที่ได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วเธอก็บอกว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ตกใจ
เพราะรู้อยู่แล้วว่าพ่อตากับลูกเขยเขาไม่ลงรอยกันทะเลาะกันทะเลาะบ่อยมากค่ะ
ปมแค้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการหวงมรดกพ่อตาประมาณว่าแบบถี่ดินเยอะอะไรแบบนี้
แล้วเรื่องที่พ่อตาใช้ยาเสพติดเนี่ยนะคะเพื่อนบ้านบอกเธอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่กับเกตลอดค่ะ นอกจาก
สำหรับเราก็ไม่นะแต่ว่าสำหรับคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพี่อยู่บ้านใกล้ๆแบบนี้กังวลไหมนะที่ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ไม่ เฉย ค่ะ ชินแล้ว เฉยๆแล้วเนาะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าก็เนี่ยแหละค่ะปมเหตุเป็นเรื่องความขัดแย้ง

พ่อตาหาว่าลูกเขยจะแย่งภรรยาตัวเองจะฮุบสมบัติแล้วก็ก่อเหตุนี้
เรื่องเสพยาเสพติดเนี่ยตำรวจบอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
อยู่ระหว่างตรวจหาสารเสพติดนะคะแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้
ก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นข้อหาเดียวก่อนค่ะ
อาการของลูกเขยก็พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ว่ายังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ ครับ